ใช่ทุกข์เฉพาะกรุงเทพ อืม
เด็กแว้นยังอยู่ที่ชนบุรี
ชนบุรีเขาก็โดนเหมือนกันเขาบอกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
เมื่อไหร่จะแก้ปัญหาให้มันหมดหมดไปสักทีอะ

ถ้าไปเบิ้ลในสนามแข่งนะ

นี่แหละครับชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้เมื่อคืนนี้เองนะคุณผู้ชม

เมื่อคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มารวมตัวกันบนถนนสามสามสองนะครับ
ตรงนี้เขาเรียกแยกอะไรนะแยกเจเกษมพลเหรอนะครับ
ในอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
เบิ้ล รำคาญไหมรำคาญเสียงผมนี่แหละนะครับ
ชาวบ้านที่ส่งคลิปมาร้องเรียนบอกกับทีมข่าวบอกว่า
ถนนสามสามสองเนี่ยเป็นถนนสี่เลนตรงยาวโอ้โหเหมาะ

แล้วช่วงกลางดึกไม่ค่อยมีรถสัญจรมากนักนะครับ
มีบ้านชาวบ้านอาศัยอยู่ริมถนนเกือบตลอดเส้นทาง
แล้วช่วงนี้นะครับเกือบทุกวันจะมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนได้ขี่มอเตอร์ไซค์มากันสัก สิบห้า คันมารวมตัวกันและใช้เป็นสนามประลองความเร็วนะฮะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจสภสัตหีบก็ออกมากวดขันอยู่พักหนึ่งนะครับจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็หายไป
เออเขาใช้เขาใช้คำดีนะแต่พอคือคงเกรงใจตำรวจบ้างแหละแต่พอตำรวจเริ่มไม่ค่อยมากวดขัน

แต่พอตำรวจเริ่มไม่ค่อยมากวดขันกลุ่มวัยรุ่นก็กลับมาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอีก
วนกันอยู่แบบนี้วนกันอยู่แบบนี้ก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาวิธีจัดการจริงจังถาวรเสียทีนะครับ